หลังจากเมื่อปีที่แล้วเจอมรสุมหนักเลยคุณผู้ชมค่ะ

ล่าสุดตอนนี้ค่ะลูกทั้งสามคนเนี่ยเริ่มแฮปปี้แล้ว

อย่างลูกชายคนเล็กค่ะน้องโรเตอร์นะคะ

ตอนนี้กลับมาเป็นปกติแล้วนะคะ
แล้วก็เดือนหน้าค่ะก็เริ่มกลับมาลงแข่งขันแล้วด้วยนะคะ
บันเทิงไทยรัฐฝากความเป็นห่วงไปด้วยจ้า
ส่วนน้องเซย่าค่ะก็เข้าเรียนที่มศิลปากรแล้ว
ทางด้านน้องมีย่าลูกสาวคนที่สอง

ก็มีแพลนไปเรียนด้านดีไซเนอร์ที่ฝรั่งเศสด้วย

เรียบร้อยก็เรียนดีเรียนเก่ง
แล้วก็มีย่าก็ปีนี้ก็
ปีนี้ปีนี้เขาก็เตรียมทำเพลง

ต้องการจะไปเรียนแฟชั่นดีไซเนอร์ที่น่าจะผมไม่แน่ใจว่าที่พาลีสหรืออังกฤษ
แต่ก็ไม่แน่ใจสถานะของโควิดว่ามันจะเป็นยาวนานถึงเมื่อไหร่ เออ นะ เรื่องสุขภาพของลูกๆนะคะบันเทิงไทยรัฐก็เป็นห่วงไปด้วยนะคะ แต่ว่าผ่านมรสุมหนักมาแล้วไม่เป็นไรพี่พีทตอนนี้เดี๋ยวเริ่มกันใหม่นะคะ เป็นกำลังใจให้น้องโรเตอร์ด้วย ลูกเขาเก่ง นะ